ท่านผู้ชม พรรคก้าวไกล

อาจารย์ปิยบุตรแสงกระหนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่

โดยสารรัฐธรรมนูลวันนี้ครบสามปีพอดีนะฮะ

คุณปิยบุตรเนี่ยจะออกมาพูด
หรือว่ากระตุ้นตลอดเกี่ยวกับเรื่องของพักก้าวไกลที่เขาก็
ทำงานต่อเนื่องมาหลังจากพักอนาคตใหม่ถูกยุบไป
เกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างว่าเออทำไมเรื่องนั้น
ไม่เดินหน้าเรื่องนี้ไม่ทำหรืออะไรยังไง

โอ้โหสมาชิกพักก้าวไกลหรือว่าแฟนคลับพักก้าวไกล
หลายคนหรือไม่ใช่แฟนคลับของพักเขาแล้ว

เพราะวันครบรอบยุบพักอนาคตใหม่สามปีเนี่ย
ครบสามปีเนี่ยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ขอให้นายปียบุตร ที่วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลมาตลอดเนี่ย
ต้องเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
เลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ มาช่วยพักเท่าที่กฎหมายจะอนุญาต
ไม่ใช่มานั่งปรามาสพักทำให้จนทำให้สมาชิกเสียกำลังใจ
และไม่มีสมาชิกทำงานในช่วงโค้งสุดท้าย
เพราะตอนนี้กำลังต่อสู้ทางการเมืองอย่างยากลำบาก ค่ะ
แล้วก็บอกอะไรบรรยายอะไรไว้หลายสิ่งหลายอย่าง
ทันที นี่ฮะแต่ตอนหลังลบข้อความไปแล้วนะครับ
โดยบอกว่าโอ้โหกลับมาบ้านเนี่ยเปิดอ่านดูต้องโอ้โหเลย
คุณพิธาเขียนแบบนี้เอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าผม ที่น่ารังเกียจกว่าก็คือการเขียนขาวเป็นดำดำ
เป็นข่าว คุณพิธาทำเหมือนเป็นคนมากอบกู้พักส่วนผมกลายเป็นพวกทำลายพัก
นับตั้งแต่วันนี้ผมจะเขียนอธิบายยาวไปเรื่อย
และพร้อมจะไปออกสื่ออธิบายทั้งหมดว่าคุณพิธาทำอะไรบ้าง
แต่ยืนยันว่าผมยังรักและสนับสนุนพักก้าวไกล
ก่อนที่มันจะบานปลายกว่านี้ท่านผู้ชมครับ
เหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อ้าวนี่เห็นไหมฮะ
กอดคอกันแล้วไม่ต้องให้ข้ามวันข้ามคืน
ดีจังเลย นี่นะครับบอกว่าได้ปรับความเข้าใจกันแล้วด้วยดี
แม้จะมีความเห็นต่างแต่สุดท้าย เราสองคนก็มีเป้าหมายและความฝันเดียวกัน
ดังนั้นเราจะเดินทางร่วมกันต่อไป
แล้วก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพัก
ที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น
ยืนยันว่าตอนนี้ได้พูดคุยกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว
แน่นอนว่ากาวใจคนกลาง ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันได้ปรับความเข้าใจกันไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ

คุณธนทรเองก็โพสต์ภาพเอาไว้เหมือนกันนะครับ
พร้อมกับข้อความบอกว่าผมและปิยบุตรพร้อมสนับสนุนส่วนส่งพิธาเป็นนายกคนต่อไป
มีเสียงใช่ไหมเอาฟังเสียงหน่อยหนึ่ง

แล้วก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรับความเข้าใจกันทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ
ต้องขอโทษพี่น้องทุกคนนะครับทั้งสสผู้สมัครสสทีมงานของพรรค

นักงานพรรคนะครับผู้สนับสนุน
สมาชิกพรรคเราทั้งหมดที่
ต้องมา ลำบากนะครับแล้วก็มาลุ้นระทึกมากัง
ใจนะครับกับ การการแสดงออกของพิธาครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย ยืนยันชัดเจนนะครับ

ใช่บอกว่าก็คือเหมือนกับเหมือนเชิญคุณปียบุตรขึ้นมา
ขอเสียงปรบมือให้กับอดีตเลขาธิการพักอนาคตใหม่

ได้หรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ก็จะร้อนแรงขึ้นตามลำดับแล้วฮะการเมืองไทยในช่วงเวลานี้
ค่ะแต่ก็ดีนะฟาดกันบนโซเชียลแต่สุดท้ายแล้วมาคุยเคลียร์กัน
แล้วมันจบไงมันจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหา